ของซีกสองฝั่งสสณขณะนี้อย่างที่ทราบ

เพราะจากสามร้อยสิบสองเนี่ยขาดอีก

นี่คือภาพช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาย้อนให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงกันแล้วกัน
เพราะว่าจริงต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะคะ
จะได้ยังเสียงกันถูกว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เมื่อเพื่อไทยเนี่ยเขาได้มติจากพักร่วมที่จับกันอยู่แปดพัก
ให้ไปเดินหน้าในการหาเสียงสนับสนุนในการโหวตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
มาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยก่อนเลย

แต่ภูมิใจไทยบอกเดี๋ยวมาหาที่พักเพื่อไทยดีกว่า

เสาร์ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย

ที่มานี่คือเพื่อมารับทราบจุดประสงค์ของพักเพื่อไทย
ซึ่งก็ตรงกันต้องการแก้ปัญหาทางการเมืองโดยเร็วที่สุด
อยากให้ประเทศไทยมีรัฐบาลให้เร็วที่สุด
พักภูมิใจไทยก็รับทราบเจตนารมณ์
แล้วก็ได้บอกข้อกังวลและข้อจำกัดของพักภูมิใจไทย
ไปให้เพื่อไทยทราบว่ามีอะไรบ้าง
นี้เนี่ย ทางภูมิใจไทยเองก็มีข้อจำกัดอยู่
แต่ยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
พักก้าวไกลแม้ก้าวไกลจะยอมลดเพดานเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ก็ร่วมงานด้วยไม่ได้ยืนยันไม่ใช่ความขัดแย้ง
แต่เป็นเรื่องอุดมการความคิดของการทำงาน
หากผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยภูมิใจไทยก็พร้อมให้ความร่วมมือ
เพื่อการเดินหน้าของประเทศ
สรุปง่ายก็คือถ้ายังมีก้าวไกลอยู่

ไม่โหวตให้หรือไม่ร่วมรัฐบาลด้วย
พักที่สองที่ทางเพื่อไทยเชิญมาหารือต่อนะครับ

ภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดเสียงใช่ไหม ใช่ค่ะ
ชาติพัฒนากล้าสองเสียง สองเสียงค่ะ
ยังเคยจำได้ใช่ไหม ว่า

ตอนนั้นก้าวไกลเนี่ยเคยติดต่อทาบทามสุดท้ายเนี่ยดิวต้องล้มเลิกไป

นี่ฮะคุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานพักชาติพัฒนากล้านะฮะ
เพราะคุณกรจติกาวนิษฐ์ลาออกจากหัวหน้าพักไปแล้ว

นะฮะวันนี้เมื่อวันเสาร์ก็มาหารือกัน
จากนั้นคุณสุวัสดิ์บอกว่าพักชาติพัฒนากล้าเนี่ย
ยินดีสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลให้ลุล่วง โดยเร็ว What do you mean?
พร้อมเข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำ
พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
แต่มีเงื่อนไขก็คือ ในรัฐบาลต้องไม่แตะต้อง
เรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
นี่นะฮะ คือมีก้าวไกลได้สำหรับชาติพัฒนากล้า
แต่ต้องไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ต้องไม่แตะ

อีกพักหนึ่งนะฮะที่มาหารือกับเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
รวมไทยสร้างชาตินี่วันเสาร์เหมือนกันนะ
นี่นะครับคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ก็มากับแกนนำพักนี่คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์ก็มาด้วยนะครับ

พอได้ยินว่ารวมไทยสร้างชาติมาคุยกับเพื่อไทยทุกคนบอกอะไรนะ
มาในวันที่บิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้ว ค่ะ
แม้ชื่อจะยังเป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติอยู่
แต่แคนดิเดตนายกมันลาออกไม่ได้
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะคุณพิรพันธ์บอกว่า
ก็มาพูดคุยกับพักเพื่อไทยที่เชิญมาให้ มาหารือกัน
แล้วก็มีการให้เหตุผลกันว่าทำไมถึงไม่สามารถ
รับพักบางพักได้ในการร่วมรัฐบาลด้วย
หากมีพักนั้นอยู่กับเพื่อไทย
รวมไทยสร้างชาติก็รับไม่ได้

พร้อมกับระบุว่าไม่ได้มีการพูดคุยเงื่อนไข

แค่มาหารือกันแล้วก็ถามเหตุผลกัน
ประเด็นของพักรวมไทยสร้างชาติ
ไม่ได้มีแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
แต่คิดว่าแนวทางของพักก้าวไกล
ต่างกับรวมไทยสร้างชาติเยอะมาก

ที่จะให้มีอำนาจทางการเมืองมากไปกว่านี้ได้

เอาเป็นว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านเครื่องดื่ม

ใครมาต้องดื่มซะหน่อยนี่ฮะ
จากนั้นวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีอีกสองพักนะครับที่เพื่อไทยเนี่ย

ที่ที่ทำการพักเพื่อไทยนะครับ
ก็เริ่มจากชาติไทยพัฒนา
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพักนะครับ

หลังจากหารือรับทราบจุดยืนแนวทางกันเสร็จ
คุณวราวุฒิก็ให้สัมภาษณ์นะฮะ
บอกชาติไทยพัฒนาเนี่ย
พร้อมยกมือให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย

ต้องไม่มีพักที่แก้มาตรา

เป็นแนวทางสำคัญของชาติไทยพัฒนา

แต่หากพักไหนมีแนวทางแตกต่างจากนี้

คุณวราวุฒิยืนยันว่าการพูดคุยกับพักเพื่อไทย
ไม่ได้คุยเรื่องการมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
แต่เป็นการมาหารือกันเกี่ยวกับแนวทาง
แล้วก็จุดยืนในการทำงาน

จุดยืนและนโยบายต้องเหมือนกันเท่านั้น

พักสุดท้ายเย็นวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับ

คุณสันติร้อยเอกธรรมนัฐ

ต้องเป็นพักที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
การแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้น
ถ้าพักไหนมีแนวคิดเรื่องนี้อยู่
พลังประชารัฐไม่สามารถร่วมงานด้วยได้

ยืนยันในการตระหนักว่า

อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
มีหน้าที่ในการเคารพเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
ดังนั้นพักไหนจะเข้าไปแก้ไขมาตราหนึ่ง

ส่วนการพูดคุยอย่างอื่นก็ถือว่าก็เรียบร้อยดี

ซึ่งเป็นประธานประสานงานของพักพลังประชารัฐนะครับ
บอกว่าหลักการของพักพลังประชารัฐ

แต่การจะร่วมงานกับพักการเมืองไหน
หากมีความแตกแยกในสังคมเนี่ย
พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ขอร่วมด้วยนะฮะ

เงื่อนไขตรงกันคือ
ไม่เอาเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แบบนี้นะฮะ
พักเนี่ย ไม่สามารถร่วมงานกับก้าวไกลได้เลย

บอกถ้าร่วมรัฐบาลโดยมีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วย

แต่ต้องไม่มีเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
ขณะเดียวกันพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
บอกว่าการร่วมกับพักเพื่อไทย

ต้องขอดูท่าทีก่อน
อันนี้คือห้าพักการเมืองที่ทางเพื่อไทยเขาเชิญมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับ

เพื่อไทยเองก็เดินหน้าในการที่จะเติมเสียงเพิ่ม
เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลโหวตนายกได้
สวแต่ละคนมองยังไงบ้างถ้าเพื่อไทยมาขอเสียง
คนแรกนะคะคุณเสรีสุวรรณภานนท์บอกอ๋อไม่ต้องมาหรอก

จุดยืนสวเสรีนั้นชัดเจน
พักไหนจะแก้กฎหมายจะแก้รัฐธรรมนูลที่กระทบต่อสถาบันผมไม่สนับสนุน
อันนี้กลุ่มที่เขาไม่สนับสนุนตั้งแต่แรกเขาก็ยังคงยืนยันจุดยืนนี้
นักข่าวก็ถามว่าเอาสวเสรีถ้าเพื่อไทยเขาเสนอ
แล้วให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเลย

คุณเสรีบอกว่าก็เดี๋ยวก็ต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมตามปกตินั่นแหละ
แต่ผมเชื่อนะ ว่าถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติอะ
ยังไงสวก็พร้อมสนับสนุน
และประการสำคัญก็คือที่บอกไม่ต้องมาเนี่ย
ก็เพราะว่า ถ้ามาแล้วจะมาเจรจากับใคร

หรือว่าจะเจรจากับสมาชิก หลายๆคน
คือ ในบทบัญญัติอำนาจหน้าที่
สมาชิกสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่อยู่ใต้อำนาจพรรคการเมือง
ที่บอกว่าไม่ต้องมาคือไม่ได้รังเกียจหรอก
แต่ถ้ามาแล้วมันก็จะกลายเป็นประเด็นเป็นปัญหา
นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวก็บอกว่าอ๋อ
คุณสุริยะเขาคงไปคุยกับสวผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนั่นแหละ
ผมเป็นแค่สวเด็กคงยังไม่ได้มาคุยกันหรอก

ผมไม่ก้าวไก่การจัดตั้งรัฐบาล
และไม่สนับสนุนให้พิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี

ยกเว้นจะมีการสลัดพักก้าวไกลออกไป
เลยว่าถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้จริงโดยไม่มีก้าวไกล
และในอนาคตถ้ามีการทำผิดกฎหมายหรือทุจริตอะไรเนี่ย

อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณกิติศักดิ์ต้องการจะหมายถึงอะไรนะคะ
ไม่โหวตไม่สนับสนุนให้คุณพิธา
ผู้อยู่เบื้องหลังและพรรคก้าวไกลทั้งนั้นนะฮะ
แต่ถ้า เขาสลัดก้าวไกลแล้วมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
กิตติศักดิ์จำเป็นจะต้องโหวตให้เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วบ้านเมืองจะเดินไปไม่ได้นะครับ
คุณกิติศักดิ์จริงจุดยืนเขาชัดเจนมากนะคะ
ก็คือยังไงก็จำเป็นจะต้องโหวตให้เพราะว่าบ้านเมืองมันจะเดินต่อไม่ได้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นพิธาหรือก้าวไกลเดินต่อไม่ได้ก็คือไม่โหวตให้นั่นเอง
คุณอนุสิตคุณากรสมาชิกวุฒิสภาก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสำคัญอยู่ที่เพื่อไทยค่ะ ยังไงฮะ
เพื่อไทยต้องตัดสินใจว่าคุณจะตั้งรัฐบาลรูปแบบไหนคุณจะรวมหรือคุณจะไม่รวมกับก้าวไกล
เพื่อไทยต้องพิจารณาให้รอบครอบนะเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
หลายคนพูดใช่ไหมว่าถ้าไม่มีก้าวไกลจะทำให้รัฐบาลจัดตั้งได้ง่ายขึ้น
แต่ส่วนตัวถ้าถามผมสำหรับสวอนุสิตมองว่าต่อให้มีหรือไม่มีก้าวไกล
ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นอยู่ดี
ประชาชนก็ต้องเข้าใจเพราะประชาธิปไตยมันมีสองมุม ส่วนหนึ่งถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลก้าวไกลก็จะได้เข้าไปบริหารประเทศ
แต่ถ้าหากว่าก้าวไกลได้เป็นฝ่ายค้าน ก็ต้องเข้าไปทำหน้าที่ตรวจสอบการยื่นข้อเสนอความต้องการของรัฐบาลในฐานะเสียงจากประชาชนอยู่ดี
การที่มีคนบอกว่าความคิดคนรุ่นเก่าเนี่ยมันมีแต่คนแก่กระโหลกกะลา
สวอนุสิตบอกว่าก็แล้วไม่ใช่เพราะคนแก่กะโหลกกะลาเหล่านี้หรอที่ทำให้ประเทศชาติมันเดินได้แล้วก็มีหลายๆอย่างมาจนถึงทุกวันนี้อะ
คนแก่ที่บอกว่าแก่กะโหลกกะลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วคนเหล่านี้เขาสร้างชาติบ้านเมืองมา แล้วทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย ทำให้เรามีการพัฒนา อย่างที่เห็นเช่นทุกวันนี้
เหมือนกับสวอนุสิทธิ์พยายามจะบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าประเทศจะเปลี่ยนแปลงหรือจะเปลี่ยนประเทศได้เนี่ยต้องเป็นก้าวไกลที่เป็นรัฐบาลเท่านั้น หรือต่อให้ก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านคุณก็ไปเปลี่ยนประเทศในฐานะพรรคฝ่ายค้านก็ได้ อืม
คือเขาบอกว่ายังไงมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีไม่ว่าก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้าน
นายสมชายแสวงการก็ยอมรับนะคะว่ามีคนของพักเพื่อไทยติดต่อมาพูดคุยเหมือนกัน
แต่ก็ตอบไปเหมือนกับนายเสรีสุวรรณภานนท์เลยค่ะบอกว่าอ๋อไม่ต้องมาไม่ต้องมาพบหรอก
เพราะผมอยากให้เพื่อไทยชัดเจนกับตัวเองก่อน ว่าคุณจะเลือกพรรคไหน เห็นคุยเห็นชวนหลายพรรคเหลือเกิน
และถ้าจะให้มาพบเหมือนกับว่าเออมาสมัครองค์กรอิสระแล้ววิ่งเต้นกับสว
ผมว่ามันไม่เหมาะคุณไปชัดเจนตกลงกับตัวเองมาก่อนแล้วคุณค่อยมาคุยกับสวทีเดียวดีกว่าไหม
สวเองไม่ได้ติดที่จะมีหรือไม่มีก้าวไกลนะผมไม่ติดเลยผมติดอย่างเดียวนั่นแหละ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้าคุณพร้อมยกเลิกผมพร้อมยกมือ
ส่วนกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนนะคะหนึ่งในนั้นมีพันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ตอบคำถามว่ามีคนจากเพื่อไทยมาพูดคุยอะไร
เราก็เลยถามไปอีกคำถามหนึ่งเพราะว่าพันตำรวจเอกจรุงวิทย์เนี่ยก็มีการโหวตให้คุณพิธาถูกไหม ครับ
ก็เลยถามไปว่าเนี่ยเห็นว่าคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ย
ยื่นร้องปปชนะให้ตรวจสอบสวหกคนที่โหวตให้คุณพิธา
เรื่องนี้พันตรวจเอกจรุงวิทย์กังวลหรือเปล่าลองฟังนะคะ
ส่วนแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะคะก็บอกว่าการที่เพื่อไทยมาขอเสียงสว
เนี่ยมันก็ไม่ได้ขัดอะไรกับกฎหมายเพราะถือว่าก็กำลังหาทางออก
ส่วนจุดยืนของคุณหญิงหมอก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ติดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องเดียว
ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองคุณหญิงหมอก็ไม่ติดอะไรทั้งนั้นแหละแต่ก็ตอบวันนี้ให้ไม่ได้หรอก
ว่าจะโหวตให้ใครยังไงแบบไหนเพราะมันขึ้นกับเงื่อนไขณเวลานั้นค่ะ
ศชาติมันจะไปไม่รอดอย่างเช่นครั้งที่แล้วอะก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้าก้าวไกลถอยก็เป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นคราวที่จะถึงวันพฤหัสยังไม่รู้เลยค่ะว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรจะเป็นใคร ส่วนกลุ่มที่ยืนยันว่าจะโหวตให้เพื่อไทยนะคะก็ยังคงเป็นคนนี้คนเดิม
คุณวัญชัยสอนสิริเขาประกาศชัดเจนตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคม
แล้วนะคะว่าใครรวมเสียงส่วนใหญ่ได้ แล้วเสนอชื่อคนนั้นผมก็พร้อมจะโหวต
แต่ถ้าถามว่าสวส่วนใหญ่มีจุดยืนยังไงทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วจากการประชุมรัฐสภาทั้งสองครั้ง
เพื่อไทยในฐานะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้เนี่ยคงต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปประกอบการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจ
รวมถึงแลกเปลี่ยนกับพรรคร่วมรัฐบาล แต่จุดยืนของผมวันชัยสอนสิริยังคงเหมือนเดิมทุกประการ
ส่วนประเด็นเรื่องการเลื่อนวันโหวตนายกเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็นอะไรที่จะต้องเลื่อน
ยกเว้นถ้าพักแกนนำยังไม่มั่นใจจะไปพูดคุยตกลงให้มั่นใจก่อนอันนี้ก็แล้วแต่
ส่วนก้าวไกลที่อาจจะสุดท้ายแล้วอาจจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าเนี่ย
คุณวัญชัยเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะที่บอกว่าผมเชื่อว่าก้าวไกลเนี่ยเหมาะเป็นฝ่ายค้านและจะทำประโยชน์ได้มากกว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านจำได้ใช่ไหมคะ

ใช่สววัญชัยก็ยังคงพูดอยู่ว่าผมเชื่อเลยว่าต่อให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็สามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศได้ทั้งสิ้น
ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและรวมเสียงข้างมากได้นะครับ ผมก็จะโหวตให้ครับ ส่วนคุณสุรเดช จิรธิติเจริญนะคะ ก็ยังคงยืนยันจุดยืนเหมือนเดิมก็คือจะโหวตให้คนที่รวมคะแนนเสียงข้างมากได้ โดยไม่สนใจ
จะไปรวมกับพรรคไหนแบบไหนยังไง ส่วนประเด็นเรื่องเลื่อนการประชุมโหวตนายกอันนี้ ส่วนตัวก็บอกว่าอันนี้ผมยังไม่ไม่ทราบ ก็ให้เป็นไปตามมติก็แล้วกัน แต่จุดยืนของผมในฐานะ ครับ